การพูดถึงในรายการคุณแม่พูดถึงหลายประเด็น
หนึ่งในนั้นคือการพูดถึงเพื่อนสนิทของคุณแตงโม
คุณแม่พูดถึงเพื่อนสนิทของคุณแตงโม
บอกว่ามีทั้งไม่ไว้ใจและมีทั้งไม่ให้อภัยด้วย

ว่าแต่ละคนเนี่ยใครที่คุณแม่ไว้ใจและใครที่ยังไม่ให้อภัยค่ะ
แต่ว่ามีโทรศัพท์ปริศนาโทรมาบอกว่ามีผู้ใหญ่รออยู่

แต่ไม่มีแตงโมอยู่ตรงนั้นไม่มีผู้ใหญ่
โดยฮิปโปและออนก็อยู่ที่นั่นด้วย
พร้อมกับมาขอร้องอ้อนวอนว่าอย่าให้ข่าว
แต่ว่าวันนั้นแม่โกรธมากยืนยันว่าจะให้ข่าว
หลังจากนั้นฮิปโปเพิ่งจะมาขอโทษแม่
ขอเคลียร์กับแม่หลังจากเจอศพเมื่อสองวันที่แล้ว
นั่นแหละคุณแม่บอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่แม่ไม่พอใจฮิปโป
เพราะอะไรคุณแม่ไล่เลียงมาแต่ละข้อเลยนะคะ
คือหนึ่งให้แม่ปิดข่าวไม่ให้พูดความจริง
แล้วก็สองให้สัมภาษณ์สื่อเกี่ยวกับงานศพโดยไม่ปรึกษา
แต่เมื่อฮิปโปมาขอโทษอะแม่ให้อภัย
แต่ว่าให้อภัยแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับพี่โป๊นะคะ
ส่วนแอนนาล่ะแอนนาเนี่ยแม่บอกคล้ายๆกัน
สาเหตุที่ทำให้แม่ไม่พอใจก็คือ

สองไม่เคยปรึกษาเวลาให้สัมภาษณ์
แล้วก็สามออกข่าวเรื่องจะเปลี่ยนแปลงสถานที่จัดงานศพ
ดังนั้นแม่ขอให้แอนนาอยู่นิ่ง
หากจะสัมภาษณ์เนี่ยต้องขออนุญาตแม่ก่อน นะคะ
สุดท้ายสุดท้ายคือกระติก
กระติกเนี่ยที่แม่บอกว่าไม่ให้อภัยเนี่ยเพราะว่าโกรธอยู่หลายเรื่อง
บอกแม่บอกว่าแม่เนี่ยไม่ใช่นักประดาน้ำ
แล้วก็หายไปเลยนะคะอ้างว่าไม่กล้าสู้หน้า

คุณแม่บอกที่มาเถียงแม่ตอนที่มากราบเท้า
ขอเข้ามาที่สพนนทบุรีนะคะ
เขาเป็นเพื่อนไง เอาล่ะ เนี่ยค่ะ
เป็นประโยคที่ที่ ได้ยินกัน ไปแล้วนะคะคุณแม่ไม่ ไว้ใจทั้ง
สรุปแล้วแม่ให้อภัยแบบนี้นะคะปอแล้วก็โรเบิร์ตที่อยู่บนเรือ
คุณแม่ให้อภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะส่วนฮิปโปเพื่อนสนิทให้อภัย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
แอนนาให้อยู่นิ่งๆและคนสุดท้ายก็คือกระติกยังไม่ให้อภัยค่ะ
ครับหลังจากคุณแอนนาเนี่ยฟังคุณแม่ในรายการแล้วนะฮะ
คุณแอนนาก็อยู่นิ่งไม่ได้เหมือนกันคุณแอนนาก็ต้องออกมาไลฟ์นะฮะ
และสิ่งที่คุณแอนนาไลฟ์ไลฟ์อะไรบ้าง
คุณผู้ชมฮะอยากให้ฟังเสียงของคุณแอนนากันหน่อยนะฮะฟังเลยฮะ
คือก่อนหน้านี้คนก็เตือนเราหมดแล้วว่า
คือการไปยุ่งมันไม่ได้อะไรหรอกเพราะว่าสุดท้ายแล้ว มันก็อันตรายกับตัวเรา

แล้วก็เราอาจจะต้องคุยกันใหม่ว่า

ที่เราอาจจะทำได้ไม่ถูกไม่ไม่ ไม่ตลอดรอดฝั่ง
แล้วก็ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่า

หรือว่าสื่อสารอะไรผิดพลาดไปก็ต้องขอโทษ
แต่ว่าเจตนานางจริงตั้งแต่แรก
คือไม่มีเจตนาอะไรที่ไม่ดีกับคุณแม่เลย
แล้วก็ส่วนต่อไปนี้
ก็จะไม่มีการให้ข่าวหรือว่าไม่มีการพูดอะไรอีก
นี่แหละฮะคุณแอนนาเหมือนถอดใจเหมือนกันนะ

จากสิ่งที่คุณแอนนาเคยบอกก่อนหน้านี้
บอกว่าจะจัดงานให้ดีที่สุด

ก็คือเพื่อให้คุณแตงโมนะครับคุณแอนนายังฝากไปถึงทุกคน
บอกว่าขอกราบทุกคนอย่าไปพิมพ์อะไร
อย่าไปว่าคุณแม่ของคุณแตงโม
เพราะว่าแตงโมเขาก็รักคุณแม่ของเขามากเหมือนกัน
ไม่อยากให้ใครไปว่าแม่ของแตงโม

เพราะอาจจะฟังข้อมูลมาจากหลายทางนะครับ
คุณแอนนายืนยันว่าตลอดที่ผ่านมาเนี่ย

เพราะตั้งใจจะทำเพื่อแตงโม

อยากจะทำหน้าที่เพื่อนให้เต็มที่ที่สุดนะครับ
หลังจากนี้อาจจะต้องขอพักไว้ก่อน

กราบขอโทษทั้งคุณแม่และก็ทั้งทุกคนนะครับ

เพื่อนสนิทอีกคนคือคุณพุดเดิ้ลยุพดี
เพื่อนของคุณแอนนาเพื่อนของคุณฮิปโป

ออกมาโพสต์ว่าอีกหนึ่งที่เสียใจมากก็คือ

ขอถอนตัวออกไปทั้งสี่เจ้าแล้ว
พี่โมหนูทำเต็มที่สุดความสามารถแล้วนะคะ
แต่เรื่องนี้คุณผู้ชมมันมีล่าสุดอีกนิดนึง
เพราะว่าในส่วนของป้าตือเนี่ย
ออกมาโพสต์นะคุณนะคือป้าตือ
ว่าคุณเอสุภาชัยคุณอ้ำพัชราภา
ยังคงจะดูแลงานศพของคุณแตงโมเหมือนเดิม

ทั้งเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรต่าง
แม้ว่าจะเปลี่ยนสถานที่ก็ตามนะครับ

ยังคงจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทุกอย่าง

พี่เอกับคุณอ้ำบอกจะซัพพอร์ตตรงนี้เอง

หลายคนได้เข้าไปฟังกันนะฮะ
ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดเกี่ยวกับกระแสของคุณแม่เมื่อวานนี้นะครับ
โดยโพสต์ล่าสุดเป็นโพสต์ของวันก่อนที่กำลังเดินทาง
มาให้ปากคำที่สพเมืองนนทบุรีนะฮะ

โพสต์ล่าสุดเป็นของวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมานะครับ
เป็นโพสต์ขอให้หยุดแชร์ภาพของคุณแตงโม
และเชื่อว่าความต้องการสุดท้ายของแตงโม
ก็คือการจากไปด้วยภาพที่น่าจดจำ
ก็คือโพสต์ในวันที่มีประเด็นออกมา
ว่ามีคนแชร์ภาพศพของคุณแตงโม